นี่คุณป้ากับคุณยายกลุ่มหนึ่งนะคะ
กำลังทำสันทนาการในรูปแบบของการนับตัวเลข
พูดยาวไหมอะแต่ว่าจู่วงแตกเลย

เลยไปนี่ ไปไหนแก ไปหนองโกจ้ะ โอ้ไม่เอา มันแดงแดง

อ้าวขนมโกเหรอไม่เอาหรอก

โกประจำถิ่นมาถึงเลยค่ะ ไม่ซื้อโกเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จิ๊กโกแซงขนมโกเข้ามาเลยอะ
วงแตกสิครับรออะไรยังไม่ทันนับเลยว่ายังไม่ทันได้คิดเลยว่า
ผสมกันแล้วมันจะเป็นสิบหรือเปล่าเอ้ย เอ้ยยังไงยังไงยังไง
ไม่แน่ใจผสมเป็นสิบหรือเปล่าดูทรงแล้วนะ ผสมเพื่ออะไร อ่า
เพื่ออะไร น็อก เออ แล้วเห็นอย่างเงี้ยกะน็อกมืด แต่ไม่มืด เออ
กลายเป็นว่าหน้ามืดแทน ต้องวิ่งหนีสิคว้ายาดมก็ไม่ทัน
วิ่งหนีขนาดนี้ก็ต้องหน้ามืดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหแล้วตัวใหญ่ด้วยนะ
ไม่ใช่ตัวเล็กนะ อ้าวคุณผู้ชมงงมันน็อกมันน็อกอะไร
คนรู้ก็รู้ ไม่เป็นไร ไม่ไม่ขออธิบายหน้าจอ คนไม่รู้ก็
ไปศึกษาหาความรู้เอาเอง หยอกนะคุณป้า

เฮ้ย

เจออย่างนี้ก็วิ่งเหมือนกันนะคะ